ผัดซีอิ๊วได้ไหมผัดซีอิ๊วเส้นน้อย
มันกลายทำให้เป็นถุงผัดซีอิ๊วบินเก้าอี้บิน

เป็นปัญหาระหว่างแม่ค้ากับลูกค้า
เพราะลูกค้าไม่พอใจที่แม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ซีอิ๊วให้เขาโดยมีเส้นน้อยนิดจริง
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีการโพสต์คลิปทะเลาะวิวาส
ระหว่างแม่ค้ากับกลุ่มลูกค้า

มา

โอ้โห ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
โพสต์คลิปเหตุวุ่นวายภายในร้านอาหารตามสั่งนะครับ
หลังจากที่ลูกค้ามีปากเสียงกับแม่ค้า
ถึงขั้นนี้นะฮะเถียงกันไม่พอ
มีการโยนข้าวของกัน
เกือบจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะครับ
เนื่องจากลูกค้าไม่พอใจที่ผัดซีอิ๊ว
เส้นมันน้อยเหลือเกินกินไม่อิ่มหรอก

แม่ค้าก็ผัดให้ใหม่ก่อนที่จะมีปากเสียง
คือช่วงผัดใหม่ก็เถียงกันไปเถียงกันมา

สุดท้ายถึงขั้นคว่างปลาสิ่งของภายในร้าน
อะไรที่หยิบขึ้นมาได้หยิบขึ้นมาปลากัน
อะไรที่หยิบขึ้นมาป้องกันตัวได้เตรียมฟาด

แม่ค้าก็หยิบอะไรนะเก้าอี้มาเหมือนกัน
นี่ลูกค้าก็ปลาถุงปลาของ
แม่ค้าหยิบมีดออกมา
คือเขาก็ป้องกันตัวเขาแล้วมีดก็อยู่ใกล้ตัว

ใช่นะครับกลายเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็โพสต์ในคลิปบอกว่าลูกค้าหัวร้อน
ผัดซีอิ๊วเส้นน้อยหยิบปลาใส่หน้าแม่ค้า
ลั่นคว้าเก้าอี้ทุ่มซ้ำ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

แต่เราก็อยากหาว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
แล้วเขาจบกันยังไงมาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปที่ร้านขายอาหารตามสั่งในคลิป
ร้านนี้ตั้งอยู่ภายในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบ

แขวงทุ่งครุเขตราบบุรณะกรุงเทพ
ไปเจอกับป้าแหม่มเจ้าของร้าน

เล่านาทีที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาสให้กับทีมของเราฟัง
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นบ่ายโมงของวันจันทร์ที่สี่มีนาคม

ที่ผ่านมามีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาสั่งผัดซีอิ๊วหนึ่งกล่อง
ระหว่างที่ทำผัดซีอิ๊วให้ผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่า

แหม่มก็เลยตัดสินใจเพิ่มเส้นแล้วก็เพิ่มเครื่องอื่นลงไปด้วย
จะผักก็ตามจะหมูก็ตามจะไข่ก็ตามอะไรก็ว่ากันไป
แสดงว่ารอบแรกพอได้มาแล้วป้าแหม่มเนี่ยเอาไปผัดให้ใหม่
เพิ่มให้ใหม่โดยที่ไม่ได้ว่าแล้วไม่ได้คิดตังค์เพิ่มด้วยนะ
ใช่นะครับราคาสี่สิบบาทถูกต้องไหมฮะ

ใช่ครับไม่คิดเงินเพิ่มแต่ลูกค้าส่งเงินค่าผัดซีอิ๊วให้หนึ่งร้อยบาท
แหม่มยืนยันว่าจังหวะที่ฝ่ายหญิงส่งเงินมาให้เนี่ย
ฝ่ายหญิงก็ทำท่าเหมือนไม่เต็มใจคือลูกค้าไม่เต็มใจ
คล้ายกับแบบจะโยนเงินให้เลย
ฝั่งป้าแหม่มเองก็หยิบเงินทอนแล้วก็วางไปที่โต๊ะ
ฝ่ายหญิงที่เป็นลูกค้าเกิดไม่พอใจ
หาว่าทำไมป้าแหม่มเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่านะครับ
กลายเป็นปากเป็นเสียงกันด่าทอกันไปมา
จากเรื่องของผัดซีอิ๊วเส้นน้อยจนแม่ค้าผัดให้ใหม่
แล้วก็มาต่อเรื่องของการวางเงินเหมือนโยนเงินให้อะไรเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทะเลาะกันตอนนั้นก็คิดว่าเรื่องจะจบแล้ว
เพราะลูกค้าผู้หญิงออกจากร้านไปแล้วแต่ทำไมรู้ไหมคุณ
ฝ่ายหญิงเนี่ยไปตามแฟนผู้ชายคนที่ปรากฏในคลิปมา ค่ะ
คือตอนที่แฟนผู้ชายเขามาเขามาด้วยกัน
แต่ว่าผู้หญิงเป็นคนมาสั่งผัดซีอิ๊วผู้ชายไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ใช่
จากนั้นเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าแฟนของผู้หญิงลูกค้ามาที่ร้าน
ก็เลยมีการถกเถียงแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่ปรากฏในคลิปนะครับ
ส่วนจังหวะในคลิปที่เห็นป้าแหม่มถือมีดแล้วก็ปลาใส่ฝั่งคู่กรณีนั้น
แหม่มยอมรับว่าถือไว้เพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
คือถือไว้ป้องกันตัวแล้วนะครับ เนื่องจากฝ่ายชายซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ย ค่ะ
ทำลายข้าวของในร้านและปรีเข้ามาจะทำร้าย
ก่อนที่จะมีคนมาห้ามปรามไว้และเหตุการณ์ก็จบลงนะครับ
ไม่ได้วางให้กับมือหรือว่าวางดีอะเหมือนประมาณ
อย่างเงี้ยเพราะว่าให้ให้เราเป็น

ก็ปิดร้านไปเลยเออแล้วก็เหมือนมีอารมณ์ร่วมอะแล้วก็
โต้ตอบเขานั่นแหละเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงทะเลาะกันก็ไปเราก็คิด
จบแล้วเขาไปพาแฟนก็มา
เขามาเขาก็มาแบบตามในคลิปนั่นแหละ
ก็ไม่เถียงขึ้นมาคือต่างคนต่างเถียงก็มีอารมณ์อะเนาะแต่

ว่าโดนไม่โดนคือเราตกใจเพราะผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งมาอยู่อย่างนี้
เราก็ตกใจใช่ไหมว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายเครียดหลายวันค่ะแม่ขายของมึงขายมาวันวันนี้แล้วก็เครียดนะเนาะคือเราไม่ได้อะไรกับเขาหรอกอยากให้แบบมาเจอกันมาปรับความเข้าใจมาพูดคุยให้เราจบจบกันไปทั้งสองฝ่ายต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะ

ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับหลานของป้าแหม่มด้วย
ซึ่งหลานเรียกว่าน้าแหม่มนะ
บอกว่าเหตุการณ์มันไม่จบแค่ในคลิป
เพราะว่าลูกค้าในร้านอัดไม่หมด
หลังจากที่ผู้ชายคนนั้นเดินออกจากร้านไปแล้ว
ผู้ชายคนนั้นพังหน้าร้านด้วยนะคุณ
เอาขวดน้ำปลาทุ่มหน้าร้านเลยนะครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้าแหม่มหวาดกลัวเป็นอย่างมาก

กลัวทั้งจากคำขู่ของลูกค้าที่ข่มขู่ทางเฟซบุ๊คว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ใช้คำว่ามึงอยากเป็นข่าวใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้
ซึ่งหลานสาวบอกว่าน้าแหม่มอยากให้เรื่องนี้จบโดยเร็ว
เพราะน้ำแหม่มจะได้กลับมาเปิดร้านอีกครั้ง
เมื่อกี้เท่าที่ฟังเสียงน้าแหม่มเนี่ยเขาก็กลัวไง
ไม่กล้ามาเปิดร้านเครียดมากไม่กล้ามาขายของเลย
กลัวคู่กรณีจะกลับมาเอาเรื่องอีกนะครับ
ตำรวจไม่รับแจ้งและให้ลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะมองว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายภาษากฎหมายเขานะฮะ
แหม่มยอมรับอีกนะครับว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นข่าวหรอกเนื่องจาก
ต้องการที่จะทำมาค้าขายหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันต่อไป

จากันมาไกล่เกลี่ยกันซะมาคุยกันซะโดยจะให้ตำรวจสน.ทุ่งครุเนี่ยเป็นคนกลางแต่จนถึงตอนนี้ทั้งคู่กรณีเนี่ยกลับไม่ยอมมาเจรจาแถมยังได้ข้อมูลว่าฝ่ายหญิงอย่างที่ผมบอกไป ฝ่ายหญิงก็ข่มขู่ ทาง Facebook อะไรต่างๆเหล่านานาเหล่า นั้นนะฮะ ครับค่ะ ใช่ เออแต่ว่าป้าแหม่มบอกนะ บอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เลย จริงๆนะ แล้วความคืบหน้าคุณผู้ชมเมื่อช่วงสามทุ่ม อือฮึ
ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ มีความคืบหน้าแล้วนะครับ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายมาพบมาเจอมาเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วนะ
ถูกต้องค่ะโดยผู้กำกับสนทุ่งครุเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรเวศการวัฒนาสิริกุลเนี่ย
ก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายมาเจอหน้ากันแล้วนะ
แล้วตำรวจก็เตือนเลยทั้งสามคนคือฝ่ายแม่ค้าคือป้าแหม่มถูกไหม
ลูกค้าสองคนชายหญิงตำรวจบอกว่าเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายผิดได้เหมือนกันนะ
เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมาถึงที่โรงพักแล้ว
ก็อยากให้เจรจาแล้วก็อยากให้เรื่องนี้ยอมความกัน
นอกจากเจรจาแล้วนะฮะคู่กรณีฝ่ายชายและหญิงเข้ามาพูดคุยเรียบร้อยแล้ว
จับไม้จับมือขอโทษขอโพยป้าแหม่มเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน

เรื่องดังกล่าวถือว่าจบลงด้วยดีที่สนทุ่งครุเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มกว่า
ใช่ นะครับแล้วป้าแหม่มบอกว่า นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งตั้งสติแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวอาจจะมาเปิดร้านถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะฮะเร็วนี้แหละ
จะมาเปิดร้านแล้วนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีการพาดหัวว่า ค่ะ
เพราะเส้นน้อย นี่คือหิวหรือเปล่าหิวจนโมโหหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้คุณ
บางทีนะคนมาสั่งซื้อแล้วทำไมไส้น้อยมันกินไม่อิ่ม

แต่ถ้าป้าแหม่มเขาทำผัดให้แล้วอะไรอย่างนี้
แต่มันเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของเงินทอนอีก

ใจเย็นนะคุณผู้ชมทุกเรื่องแหละ
ไม่ว่าจะสั่งอาหารจะขับรถบนท้องถนนก็ตามนะ